ไปดูความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีนะครับที่มีคนร้ายไปสังหารชายคนหนึ่ง
ซึ่งมีรอยสักเป็นรูปจราเข้ครับโดยมีการใช้ค้อนทุบศีรษะเสียชีวิต
อยู่ภายในบ้านที่สมุทรสาครหลังเกิดเหตุเจ้าของบ้านนั้นหายตัวไปครับ
ตำรวจจึงมีการนำตัวมาสอบปากคำเบื้องต้นให้การปฏิเสธ

คดีเขย่าขวัญคนเมืองมหาชัยอีกคดีคือคดีคนร้ายฆ่าชายลายสักรูปจระเข้
ถูกฆ่าตายในช่วงค่ำวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
กลายเป็นศพหมกบ้านพักในซอยเอกชัยสายเก่าอำเภอเมืองสมุทรสาคร
สภาพศพถูกตีด้วยค้อนปอนนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงก่อนมีคนไปพบ
ในที่เกิดเหตุตำรวจตรวจหลักฐานไล่สอบพยาน
รู้ว่าผู้ตายคือนายภัยรัฐจันหอมหรือเอกอายุสามสิบแปดปี
ที่มักจะเดินทางมาที่บ้านหลังนี้เป็นประจำเพราะนายไพรัตน์สนิทสนมคุ้นเคย
และเป็นเพื่อนกับเจ้าของบ้านคือนายประนอมศรีรักษา
หรือนายจิ๋มอายุ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งทั้งคู่มักเดินทางไปมาหาสู่กันบ่อยๆ
แต่ถ้าว่าในวันที่เกิดเหตุนายประนอมได้หายตัวออกจากบ้านไปอย่างไร้ร่องรอย
ทำให้ตำรวจพุ่งเป้าไปที่เขาเป็นคนแรก
นายประนอมหายตัวไปข้ามวันก่อนจะเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนในภายหลัง
พร้อมกับยืนการปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องกับการตายของนายภัยรัฐ
อ้างว่าที่หายไปแค่ไปทำบุญที่วัดไหว้พระเท่านั้น
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อจึงนำตัวนายประนอมมาสอบขยายผล
ในฐานะผู้ต้องสงสัยซึ่งล่าสุดเจ้าตัวยังให้การปฏิเสธ
ถึงแม้ผู้ต้องสงสัยจะยืนกรานเสียงแข็งว่าไม่เกี่ยวข้อง
แต่ตำรวจก็พอรู้เบื้องหลัง ซึ่งหลังจากได้พูดคุยกับนายอ้วนศรีรักษา
อายุหกสิบสี่ปีพ่อของนายประนอมที่เล่าเรื่องลูกชายให้ฟังว่า
คนรอบตัวรู้ว่าลูกชายเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจึงไม่มีใครสูงสิงด้วย
และตัวเองก็ไม่ได้อยู่กับลูกชายตลอดเพราะลูกชายชอบเสพยาและมักมีปากเสียงกัน
ฉันไม่ดูแล้วว่าใคร แล้วก็ไม่รู้ด้วยเพราะฉันคนกลัวผี
ฉันก็ไปอยู่บ้านนู้นบ้านฉันนู่น

เพราะฉันด่า เพราะฉันไม่ชอบยา

อารมณ์ร้ายอารมณ์ร้อนใส่เราไหมล่ะ

มีทำลายข้าวของแล้วก็มีนิดหน่อย
อย่างรถจอดมันเข็นลงบ่อไปเลย

โดยชื่อเสียงของนายประนอมทุกคนรู้ดีว่าติดยาเสพติด

ชาวบ้านบางคนอยู่ไม่ได้ต้องย้ายบ้านหนี

นายประนอมยังให้การปฏิเสธ
แต่เชื่อว่าตำรวจจะสามารถรวบรวมหลักฐาน
เอาผิดกับคนร้ายเหล่านี้ได้ไม่ยาก